ทางสภานิติบัญญัติแห่งชาติจะมีการมอบรางวัลคนจิตอาสา
ตามรอยพ่อของแผ่นดินแล้วก็มีชื่อของหมอเปรม

แต่ปรากฏว่าพอมีข่าวนี้ออกมา
ทั้งกรณีภาพที่ปรากฏในโลกโซเทียล
ลักษณะคล้ายกับแต่งงานกับเด็กสาวชั้นมห้า
แล้วก็พฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมที่คุกคามสื่อ
ทางสภานิติบัญญัติแห่งชาติบอกว่าถอนชื่อออกมา
เดี๋ยวจะให้คนที่คะแนนรองลงมาลำดับต่อไปขึ้นมารับรางวัลแทน
ซึ่งจากเรื่องนี้รองนายกรัฐมนตรีออกมาบอกว่า
อยากจะให้หมอเปรมยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้น
ทำอะไรหรือไม่ได้ทำอะไรก็อยากจะให้ชี้แจงข้อมูล
ที่ถูกต้องให้สื่อมวลชนได้รับทราบนะคะ
นายวัลลภ ตังคณานุรักษ์ สมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติ
หรือสนชในฐานะประธานคณะอนุกรรมการพบปะ
ช่วยเหลือบุคคลด้อยโอกาสของคณะกรรมการ
ดำเนินงานโครงการสนชพบประชาชน
เปิดเผยภายหลังการประชุมว่าที่ประชุมมีมติ
ระงับรายชื่อในแพทย์เปรมศักดิ์เพียยุระ
นายกเทศมนตรีเมืองบ้านไผ่และอดีตสสจังหวัดขอนแก่น
ออกจากผู้ได้รับรางวัลคนจิตอาสา
ตามรอยพ่อของแผ่นดินประจำปี สองพันห้า
หลังจากได้มีการพิจารณาจากกรณีปรากฏภาพ
นายแพทย์เปรมศักดิ์ทำพิธีคล้ายแต่งงานกับเยาวชนหญิง
ซึ่งต้องตรวจสอบว่าผิดธรรมเนียมหรือผิดกฎหมายหรือไม่
รวมถึงการกักตัวเปลื้องผ้าสื่อมวลชนที่ไปติดตามทำข่าว
ซึ่งต้องใช้เวลาในการพิสูจน์ข้อเท็จจริงระหว่างนี้
ก็ถอนชื่อออกมาก่อนเพราะว่าพฤติกรรมยังกังขา
ยังน่าสงสัยว่าเหมาะสมกับรางวัลนี้หรือเปล่านะคะ
ศักดิ์เกยุระลงนะครับ แต่ถ้าในโอกาสภายภาคหน้า ทั้งสองเหตุการณ์นี้ถูกพิสูจน์แล้วว่า ท่านไม่ได้เสียหายอะไรเลยนะครับ ท่านก็ยังเป็นหนึ่งในรายชื่อ ที่อยู่ในในกลุ่ม
ใหญ่ของรายชื่อของคนทั้งหลายที่เป็นคนที่ทำงานเพื่อ
ในวันลบยังบอกอีกนะคะว่าคณะอนุกรรมการจะยังไม่เชิญตัวในแพทย์เปรมศักดิ์มาสอบถามข้อมูล
และจะพิจารณารายชื่อสำรองที่จะได้รับรางวัล

จากสองรายชื่อที่มีคะแนนเท่ากันนะคะ

และนางกันทิชามาศวังแสง
ด้านในวิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีบอกว่า
ยังรอให้นายแพทย์เปรมศักดิ์อธิบายเรื่องการคุกคามสื่อ
ในฐานะบุคคลสาธารณะก็ควรจะอธิบายข้อเท็จจริง
หากผิดก็ควรยอมรับผิดถ้าไม่ผิดก็ควรอธิบาย
แต่นึกไม่ออกว่าพยานฝ่ายผู้สื่อข่าวเยอะแยะจะอธิบายอย่างไร
ส่วนเจ้าหน้าที่ร่วมกระทำความผิดจะถือว่ามีความผิดด้วยหรือไม่นั้น
ยังไม่สามารถกล่าวหาได้เพราะว่ายังไม่รู้ข้อเท็จจริงค่ะ